กรกฎาคมฉีดไปเห็นไหมพอวันหยุด

ปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้วสิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านสองแส
เป้าหนึ่งร้อยล้านโดสของลุงตู่

ในการเดินหน้าแก้ปัญหาแล้วก็ฉีดวัคซีน

เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะ
ขณะเดียวกันเรื่องของเรือดำน้ำ
ลำเรือดำน้ำ สามหมื่นหกพัน
ล้านจะซื้อมาไปลบกับปู

ในเรื่องของการจัดงบประมาณไปช่วยเหลือ
หรือไปซื้อเรือดำน้ำฮะ

เรือดำน้ำมีสามลำหวนคลาสก็คือของจีน
นะฮะหยวนคลาสของจีนเนี่ยสามลำสาม

ซื้อไปแล้ว ลำแรกมันจบไปแล้ว อ่า
เหลือลำที่สองกับลำที่สาม

ตายเป็นร้อยร้อยรายต่อวันเนี่ยจะทำยังไง

เหลืออีกสองลำก็คือรวมแล้ว

เท่ากับว่าเราต้องจ่ายเงินเจียด

ไปจ่ายค่าเรือดำน้ำที่เอาไว้สู้กับแมงกระพุนไฟ

ถึง สามพันเก้าร้อย ล้านบาท

เอาเงินส่วนนี้มาจัดหาเตียงสนามไหม

คำถามมันก็เลยออกมาประการนี้ฮะ

เกือบ สี่พัน ล้านต่อปีสำหรับซื้อเรือดำน้ำ

พี่มดแม่มดมดดำคชาพาข่าวใส่ไข่

ขอวัคซีนอย่างดีโรงพยาบาลเตียงผู้ป่วยก่อนนะ
ให้พวกเรากลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วจะทำอะไรค่อยทำฝ่ายค้านก็ต้องช่วยดูด้วย

ระยะหลังคุณมดดำเขาไม่ค่อย
หลีกเลี่ยงที่จะอ่านข่าวที่แบบว่า

หรือว่าสร้างความเกลียดชังอะไรแบบนี้นะ
อ่านหมด ดำเนินการหมดเต็มที่ เออ

ก็ถือเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนได้เหมือนกันนะฮะกราบ

กราบผู้มีอำนาจเรากำลังจะตายแล้ว
ขอให้ท่านชะลอการซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนได้ไหม
งบฉุกเฉินมาซื้อวัคซีน

ลืมตาอ้าปากก่อนแล้วค่อยไปดำเนินการต่อ
ไม่ได้บอกว่าเรือดำน้ำไม่ดีจะไปลบกับใครก็ไป

แต่วันนี้วัคซีนสำคัญกว่าไหม
สำคัญกว่าการใช้เรือดำน้ำหรือเปล่า

เราจะมีวัคซีนคนละสามเข็มครึ่ง
นี่พี่มดคำนวณให้เรียบร้อย เราจะมีวัคซีนคนละสามเข็มครึ่งให้กับทุกคนในประเทศ มิฉะนั้น
เราจะเจ็บเป็นเรือนหมื่นตายเป็นเรือนร้อยทุกวี่ทุกวันกันแบบนี้หรือคนแรกร้อนระอุฮะคนต่อมาพี่บุ๋มปนัดดาพี่บุ๋มบอกเมื่อแสนยานุภาพ
สำคัญกว่าลมหายใจและชีวิตของประชาชนจุก

เอางบมาช่วยสถานการณ์โควิดก่อนได้ไหม

ถ้าผมรวบมาทั้งหมดเนี่ยสองวันไม่หมด ไม่หมด

พี่อ๋อมสกาวใจ

แสดงว่าคุณยังมีความเป็นมนุษย์อยู่

และพูดต่อเนื่องไปถึงเรื่องของเรือดำน้ำ

ให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนจะดีกว่าไหม
และถึงท้ายเนี่ยนะยกเลิกเลยได้ไหม
ซื้อเรือดำน้ำพี่อ๋อมฟาดแรงนะฮะ
ขณะเดียวกันฝากฝั่งการเมืองอย่างท่านวิโรธ

สมมุติถ้างบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำ

ให้กับประชาชนได้ตอนนี้เลยนะ

ล้านคนคือคนละสองโดสซื้อได้ตอนนี้เลย

หรือซื้อเครื่องตรวจเนี่ยก็ได้อีกเหมือนกัน ยี่สิบสอง

เราจะซื้ออุปกรณ์สำคัญจำเป็น

นอกจากท่านสสวิโรธลักษณะอดีศรแล้ว
หัวหน้าก็มาฮะหัวหน้าพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ว่าการซื้อยุทธโปรกรณ์มันเป็นเรื่องของการผูกพัน
แต่วันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องชะลอไว้ก่อน
หรือยกเลิกเลยก็จะขอสู้ในชั้นกรรมธิการ

หลายคนก็บอกไงไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องสัญญา
สัญญาที่ทำเอาไว้ผูกพันไม่เข้าใจ

แต่ว่าแสดงว่าคิดได้ครับ
แต่ว่าท่านอาจจะยังไม่ได้เจ็บในตอนนี้เหมือนคนอื่นเขา

เดี๋ยววันวันสิบเก้า สิบเก้ากรกฎาคมคือ วันนี้
วันนี้จะเริ่มเดินในเรื่องของการเป็นสอสอแล้ว
ว่าจะมีการขอให้มีการยกเลิกการซื้ออีกสองลำที่เหลือเลย

ไอ้ลำแรกมันจบไปแล้วเหลืออีกสองลำที่ สอง กับลำที่
ยังสามารถที่จะมีการยกเลิกได้
เมื่อเสียงร้อนแรงละอุขนาดนี้เนี่ยพุ่งไปถึงลุงตู่
พุ่งไปถึงเรื่องเรือดำน้ำสุดท้ายแล้ว
ท่านโฆษกระทรวงกลาโหมฮะพลโทคงชีพตันตราวนิช
ท่านก็ออกมาบอกว่านู่นนู่นใครลุงตู่สั่งมาแล้ว
ให้ทางกองทัพถอยฮะถอยคือการจ่ายเงิน
เรื่องของจัดซื้อเรือดำน้ำเอาไปก่อนถอยออกมาก่อน
ดังนั้นเดี๋ยวทางรัฐบาลไทยและกลาโหมไทย

ฮะ จีนน่ะคุยกับประเทศจีนอีกที เฮียไหน
ว่าเดี๋ยวจะขอชะลอไปก่อนนะเนื่องจากสถานการณ์ก็ทำได้
ได้แหม ก็ทำได้ก็ทำได้เลยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้กองทัพเองก็ยอมและยอมถอยในเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ออกไปก่อนแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ร้อนระอุอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะ